ส่วนเรื่องราวนี้นะคะได้ติดตามกันไปบ้างแล้ว
เรื่องราวของหญิงวัยยี่สิบแปดปีที่ประสบเหตุรถถลายตกข้างทาง
แล้วก็พลิกคว่ำจมน้ำอยู่ในคลองค่ะเธอเนี่ยต้องต่อสู้กับมัจจุราชอยู่นานถึงกว่าเจ็ดชั่วโมงเลยนะคะ
มีช่องอากาศแค่สามเซนติเมตรเพื่อให้เธอพอใช้จมูกโผล่พ้นน้ำเพื่อหายใจเอาชีวิตรอด
ก่อนจะมีพลเมืองดีมาช่วยเหลือเอาไว้ได้ซึ่งเราก็นำเสนอกันไปแล้ว
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ทั้งหมดจากรายงานนี้ค่ะ
ทันทีที่นางสาวชัชดาพรสำริดอายุ ยี่สิบแปด ปีได้พบหน้านายสมชายศรีนาเครือและนายโรบิตชาวกัมพูชา
พลเมืองดีที่เข้าช่วยเหลือเธอหลังประสบอุบัติเหตุขับรถเก๋งหักหลบตัวเงินตัวทองพัดตกลงคลองสาธารณะจมดิ่งอยู่ใต้น้ำร่วมเจ็ดชั่วโมง
เธอกลับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะชายสองคนนี้เป็นผู้ต่อชีวิตให้กับเธอ พลเมืองดีเปิดใจว่าเหตุที่หญิงสาวคนนี้รอดมาได้
เชื่อว่าเธอยังมีความโชคดีแฝงอยู่ในความโชคร้ายทำให้รอดชีวิตมาได้อย่างปฏิหาร
น้องอยู่เจ็ดชั่วโมงด้วยกันเนี่ยคิดว่ามันปาฏิหาริย์ไหม โอ้พี่มันเหมือนแบบว่า
พูดอะไรไม่ออกเลย ชีวิตไปแล้วอะ คิดว่าไม่น่าเชื่อถ้าเขารอดอะ
ไม่น่าเชื่อจริงนะครับเขาดีมากเขามีบุญเยอะ
มันมากกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกเหรอพี่ จริงๆนะ อ่า
ผมผมคิดหลายรอบแล้วผมยังขนลุกเลยว่าผู้หญิงคนคนหนึ่งอะ
ก็ มันดี มากแล้วนะ มันไม่น่า จะรอดอะพี่มันมันแบบว่าแค่เวลาแค่ว่า บางครั้งถ้าเราตัดสินใจแค่
นิดเดียวแต่ขี่รถเลยไปอย่างเงี้ย ใช่พี่ ใช่ อืมน้องอาจจะแบบ รอดใช่ไหม ใช่เหมือนชีวิตคนหนึ่ง
เหมือนเกิดมาใหม่เลยอะ นางสาวชัชดาพรหญิงสาวเคาะร้ายเปิดใจถึงวินาทีเอาชีวิตรอด
ว่าหักหลบตัวเงินตัวทองตัวรถเก๋งถลายตกข้างทางพลิกคว่ำ
ก่อนที่ทั้งรถทั้งคนจะค่อยๆจมดิ่งลงน้ำเธอลอยคอหาทางออก
ต่อสู้กับวินาทีความเป็นความตายอยู่นานร่วมเจ็ดชั่วโมงอาศัยสัญชาตญาณเอาตัวรอด
เงยหน้าให้จมูกโผล่พ้นน้ำผ่านช่องอากาศขนาดสามเซนติเมตรหายใจ
โดยลำตัวและใบหน้าจมอยู่ใต้น้ำตลอดเจ็ดชั่วโมงแต่แล้ววินาทีเฉียดตายก่อนหมดลมหายใจ
เพราะดีพลเมืองดีพนักงานส่งน้ำแข็งขับรถผ่านมาลงไปช่วยพยุงร่างเธอออกมาจากในรถ
ในสภาพเสียเลือดจากการถูกปลิงดูดทั่วร่างกาย
ไม่ให้ตัวเองตาย จนเหนื่อยอะจนหนูไม่รู้ว่าตอนนั้นมันมันนานหรือมัน
ไงคือแบบเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มหมดแรง
จะตายตรงนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ตายแค่นี้ไม่ได้
แล้วลูกล่ะลูกอีกสามคนจะอยู่ยังไงไหนจะพ่อแม่อีก
ถ้ามีวาสนามีบุญได้หลงเหลืออยู่ ขอให้หนูได้มีลมหายใจ
เพื่อที่จะรอคนมาช่วยพอลงมาปุ๊บหนู
เขาได้บอกว่าได้ยินเสียงหนูพูดว่าคำว่าช่วยด้วย
พอหนูได้เห็นแสงสว่างเท่านั้นแหละที่เขาเปิดประตู
สักช่องหน่อยหนึ่งหนูก็พุ่งตัวออกมาจากน้ำ
ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่า
เป็นเพราะตัวเงินตัวทองเพราะราวสามเดือนก่อน
พบตัวเงินตัวทองขนาดกว่าสองเมตร
เคยเข้ามาในบ้านเธอแถมยังชอบวิ่งบนถนนลงไปในคลอง
อาจไปวิ่งตัดหน้ารถจนเป็นเหตุไม่คาดฝันดังกล่าว
อุบัติเหตุรถพลิกคว่ำจมน้ำครั้งนี้กลายเป็นอุทาหรณ์เตือนสติให้เธอ
ว่าขณะขับขี่รถในเส้นทางนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังสัตว์ทุกชนิด
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน